อะก่อนไปเพจดังแฉแหลก

พระเอกล้านลาปาร์ตี้คลายล็อกแล้วเที่ยวได้

เล่นเอาขาเผือกตาลุกวาวหลังจากเพจดังอย่างเจ๊มอยร้อยแปด
ได้ออกมาแฉแหลกผ่านโพสต์ระบุว่า
มึงเขาปลดล็อกดาวน์กันแล้วเหรอปาร์ตี้ได้ยัง
เดี๋ยวคอยดูนะมีดราม่าพระเอกไปล้านลาอีกล่ะ

ผัวคนที่สองร้อยแปดสิบห้ากูด้วยปาร์ตี้ได้แล้วที่ไหนเขาให้ปาร์ตี้วะ
เที่ยวได้แล้วนี่แต่ห้ามเกินยี่สิบคนเปล่า ผัวกูก็ไม่ผิดป่ะอืม
ลำพึงลำพังอีพิมเมียพระเอกทุกคน
งานนี้หลายคนจับตาไปบอกว่าผัวคนที่สองร้อยแปดสิบห้าหมายถึงใคร
สงสัยอาจจะเป็นพระเอกที่เพจนี้ใช้คำว่าผัวสักคนหรือเปล่า
หรือตัวเลขสอง แต่สองร้อยแปดสิบห้าคนนะ
หนึ่งในสองร้อยแปดสิบห้า ความหมายว่าสองแปดห้ามันไปเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง

ซึ่งหลายคนว่ามันจะไปเกี่ยวข้องกับแบรนด์ของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

อ๋อ เขามีตัวเลขมาอยู่ด้วยเป็นชื่อ อะไรอย่างนั้นอย่างเงี้ย หนูก็เลยมันก็เลยตามหาว่ามันเป็นใครเดี๋ยวเขาว่าคง
เดี๋ยวก็คงจะมี แล้วคือน้องไปแบบว่าไปโฆษณาอันเครื่องดื่มอันนี้หรือว่า
เป็นชื่อที่จะลิงก์ถึงสองแปดห้าเนี่ยหรือเปล่า
แล้วก็แบบแต่คงจะมีข่าวออกมาว่าไปปาตรงปาร์ตี้